อย่างที่สัญญงสัญญากันเอาไว้เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวของแมลง
แมลงตัวนี้มันมาจากเกาหลีเลยนะ
มันชื่อแมลง จีซอนจีซอนจีซอนจีซอนจีกะมิดกะเมียนกะมิดกะเมียนกะมิดกะเมียน อันนี้มัน sorry sorry sorry คุณร้องว่าไงนะ ก็ชื่อมันคล้ายๆ เนี่ยจีซอนจีซอนจีซอนจีเออไม่เคยฟังเหรอ ไม่เคยฟังเหรอ เออ แล้วมันเป็นแมงอะไรอะ มันไม่ใช่ คุณคุณจะคนละอย่างกัน แมง แมงจีซอนคือภาษาอีสานเขาเขาเรียกแมงจีซอนแมงจีซอนสีหน้าแต่ว่าภาษาไทยเขา
มาจากเกาหลีแน่ๆเลยคุณก็ทำเขวเลยเอ๊ะแมงอะไรเออแต่ที่ร้อยเอ็ดคุณชนะเขาไม่ได้ใช้วิธีอะไรอย่างคุณเนี่ยนะ เขามีวิธีการจับ ยังไง
แมงจีซอนนี่แบบฉลาดล้ำจริงคุณผู้ชมเขาใช้
อ๋อเรีย่งเรี่ยกจี้ตายนี่แหละเวลาอยู่ในป่าประมาณนั้นเลย
ยินได้ยินจีซอนจีซอนจีซอน อันนั้นเสียงคุณฉันไม่อยากได้ยิน เอามาแล้ว พอนะพอนะพอนะไม่เล่นแล้วนะไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว มันก็แบบ ริงเรเรไรจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดไปนี่แหละ ถูกแต่ไม่ใช่เสียงธรรมชาติเพราะว่าเสียงที่ได้ยินน่ะคือเปิดมาจากลำโพง เวลาเราอยู่ในป่า
เสียงดังสนั่นทุ่งนาเลยค่ะซึ่งชาวบ้านในอำเภอสุวรรณภูมิ
จังหวัดร้อยเอ็ดเขาก็ใช้เสียงนี้แหละล่อแมลงโดยที่ไม่ต้องออกมาเดินย่ำหา
ให้เสียเวลาไม่ต้องมาขุดไม่ต้องมาหากันทีละตัวสองตัวนะ
แต่ว่าเขาจะใช้เครื่องขยายเสียงต่อจากแบตเตอรี่นี่แหละนะคะ
แล้วก็เปิดในเวลากลางคืนพอเจอแมลงแล้วเนี่ยนะคะ
มันก็เขาก็ออกมาจับกันคือแมลงได้ยินเสียงแมลง
มันก็คิดว่าพวกเดียวกันไงคุณใช่มันก็ขึ้นมาจากโครนที่มันมุดอยู่
แล้วก็บินไปหาจุดกำเนิดเสียงอ่าชาวบ้านนั่งยิ้มรอเลยจ้า
มันมาแล้วนะจ๊ะเขาก็เก็บกันอย่างง่ายดายลงไปในขวดแบบนี้แหละ
ซึ่งชาวบ้านก็บอกว่าเสียงที่ได้มาก็ไม่ได้หาจากไหนหรอก
อินเทอร์เน็ตนี่แหละในยูทูปนี่แหละมีหลากหลายเสียงเลย
แล้วแต่ฤดูกาลในยูทูปมีเสียงแมงกะซอนให้ดาวน์โหลดด้วยเหรอคุณ
มีเขาเปิดเลยเขาเปิดเป็นชั่วโมงเลย

เสียงที่เราใช้ในการมาจับแมลงเนี่ยหรือจับสัตว์ต่างๆเนี่ยมันมีเสียงอะไรบ้างครับ
มีเสียงเขียดอ่าเสียงแมงอีซ้อน เสียงแมงจักจั่นเสียงอึ่งเขาค้นหาได้นำ YouTube นะครับ
พอแตะวันหนานี่ที่เป็นอ่าแมงกีซ้อนมันสิมากำลังสิมากัดเข่ากัดหยังเฮานี่แหม่ช่วงนี้ ครับ

ครับแล้วทีนี้เราจับแต่ละวันได้ประมาณกี่กิโลครับถ้านับเป็นกิโลครับ
สี่ห้าโลก็ได้อยู่ครับ หรือว่าเป็นสิบโลก็ได้ แต่ว่าจุดที่ว่ามันมีหลายครับ
สร้างรายได้ ครับ ก็แล้วทีนี้ไปขายยังไงครับ ขายเป็นกิโลเท่าไหร่หรือว่าเอาไป
ถ้าเป็นแมงจีซ้อนก็ประมาณโลละสองร้อยครับ
นี่ไงทั้งสองท่านมีคน ไลน์มาชื่นชมผมแล้วว่า ร้องเพลงเพราะมาก ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าดิฉัน ฟังสัมภาษณ์ไม่ทันคุณนิวนาวแปล เพี้ยน ไปดูหน่อยไปดูหน่อยไปดูหน่อย
พี่เขาบอกว่ามีหลายเสียงนะเสียงเขียดก็มีเสียงอึ่งก็มีเสียงแมงจีซอนก็มี
คือหน้านี้แมงจีซอนมันมาเยอะเขาเก็บได้ทีนี่นะเป็นสิบโล
แล้วก็ไปขายกิโลกรัมละสองร้อยบาทคุณชนะ

เอาไปผัด เอาไป แกงเอาไปคั่วเอาไป ทอดเอาไปื ตำน้ำพริก เอาไปคั่วอะไรอย่างงี้ไหมอ ม
แล้วแต่จะชอบแล้วแต่จะรังสรรค์เลยนะจ๊ะ ซึ่งแมงจีซอนเนี่ยก็จะอาศัยอยู่ในดินที่เป็นโคลนนะคะ
ถ้าหากเป็นช่วงที่ชาวนาเขาหวานข้าวเพื่อการเพาะปลูกแล้ว
น้ำในนาแห้งลงมันก็จะเหลือเป็นโครนตมไง คุณชนะ ครับ
แล้วแมงตัวนี้มันก็จะเข้าไปอาศัยอยู่กัดกินต้นข้าวเสียหายค่ะ
ทำยังไงดีวิธีการกำจัดแมลงแบบธรรมชาติเขาก็ล่อแมงจีซอนด้วยเสียงนี่แหละค่ะ
ทำให้ได้ทั้งอาหารแบบภูมิปัญญาชาวอีสานได้เงินได้รายได้ด้วย
แล้วก็ได้กำจัดแมลงศัตรูพืชโดยที่ไม่ต้องพึ่งสารเคมีด้วยค่ะคุณผู้ชม
โอ้โหมีแต่ได้กับได้กับได้กับได้กับได้กับได้กับได้

หมายถึงว่าได้มีแต่ได้ มีแต่ผลดีได้ประโยชน์ถูกต้อง ได้ ประโยชน์
ดีมากเลยนี่ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางทำมาหากินนะคะ
จากวัตถุดิบตามธรรมชาติตามท้องถิ่น